คุณผู้ชมครับหลังจากมีเหตุการณ์เยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
ถูกวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งประมาณสักหกคนทั้งผู้ชายผู้หญิง
รุมทำร้ายร่างกายที่สนามบอลจนเสียชีวิต
ก็เป็นประเด็นเรื่องของที่ถูกคนที่มีชื่อว่าเทพบุตรโซโลจ้างไป
แล้วในคลิปที่มันสะเทือนใจเพราะว่าเขาก็บอกว่า
ผมทำผิดอะไรผมทำผิดอะไรเหมือนกับร้องขอชีวิตแล้ว
เตะโดนตีจนตายอะครับนะฮะล่าสุดถึงแม้จับได้แล้ว
จ้างคนไปกระทืบสั่งสอนนักค้ายากระทืบเพราะว่าเบี้ยวเงิน
เรื่องของยาเสพติดเหมือนกันเป็นสาเหตุเดียวกันนะฮะ
จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างที่เราบอกไปว่า
เยาวชนอายุสิบเจ็ดปีเรสบ้านตูมเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นหกคน
ผู้ชายห้าผู้หญิงหนึ่งรุมทำร้ายร่างกายทั้งเตะทั้งใช้ท่อนไม้ตีกระหน่ำตีจนเสียชีวิต
แล้วผู้หญิงเป็นคนถ่ายคลิปนะฮะทำให้เขาเสียชีวิตกลางสนามฟุตบอลที่โรงเรียนจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
คือคลิปนี้พอถ่ายเสร็จก็มีการโพสต์ลงโซเชียล
เพื่อเป็นการส่งงานให้กับเทพบุตรโซโลว่าทำเสร็จแล้วตามที่จ้างมา ห้าพัน บาทนะครับ
เพราะว่าจ้างให้ฆ่าเพราะเบี้ยวเงินค่ายาเสพติด
กระทั่งต่อมาเนี่ยถูกตำรวจโรงพักบ้านเป็ดจับกลุ่มได้ยกแก๊งที่บ้าน
ตำรวจโรงพักขอนแก่นก็ยังสามารถจับได้อีกหนึ่งแก๊งด้วยเป็นผู้ต้องหาสามราย
รับงานจากคนที่ใช้ชื่อว่าเทพบุตรโซโลเหมือนกันคุณผู้ชม
ล่าสุดเราให้ดูอีกหนึ่งคลิปคุณผู้ชมนะฮะเป็นชาวเน็ตเขาเผยแพร่คลิปเนี่ยคลิปนี้ฮะเป็นคลิปที่ลักษณะเดียวกันเลยนะ
แต่รายนี้เขาไม่ตายนะฮะเป็นคลิปที่มีวัยรุ่นประมาณ สามสี่ คน รุมทำร้ายร่างกายวัยรุ่นคนหนึ่งอายุก็น่าจะไม่เกินยี่สิบอะฮะ
ในคลิปเนี่ยมีการพูดคุยกันจับใจความได้ว่า ผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยพูดว่า ผมไม่ได้ท้าทายเขา คนถ่ายคลิปก็ถามว่าเด็กบ้านไหนมึงอะนะฮะ
ผู้ถูกกระทำก็ตอบกลับไปว่าเป็นเด็กบ้านโคก คนถ่ายคลิปถามต่อว่ารู้ไหม ว่ามึงเนี่ยจะโดนอะไร น่าจะรู้แล้วมั้งนะฮะ
หลังจากนั้นคนที่ถ่ายคลิปพูดจบประโยคปุ๊บ
ชายอีกคนที่สวมหมวกกระน็อกเต็มใบเตะเข้าที่ลำตัวของผู้ถูกกระทำอย่างแรงหลายครั้ง
ก่อนจะถูกรุมตีจนหนำใจแล้วก็บาดเจ็บสาหัส

แต่ก็เจ็บปางตายเหมือนกันนะครับ
ไปดูเสียงบรรยากาศหน่อยนะฮะช่วงนี้
ใช่ครับ ใช่ไหม อ่า ล็อกไว้ ล็อกไว้ จับ
โอ้ยพี่

ต่อมาก็มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะมาก
พร้อมทั้งแจ้งบ่อแสว่ากลุ่มคนเหล่านี้มีอยู่ทั่วประเทศ
อยากให้ตำรวจติดตามจับให้ได้ทั้งหมดทีเถอะกวาดล้างทีเถอะ

เทพบุตรโซโลเนี่ยนะมีการโพสต์ในธรรมนอง
รับสมัครหาคนไปกระทืบสั่งสอนลูกค้าที่เบี้ยวเงินค่ายาเสพติดด้วย

คือสายบิดก็คือคนเบี้ยวเบี้ยวเงิน
เบี้ยวเงิน เออก็อย่างที่คุณน้ำแข็งบอกเขาใช้ศัพท์ว่าสายบิดหรือนักบิด
ซึ่งมีความหมายคือเบี้ยวเงินใครเบี้ยวเงินเขาเจอแน่นะฮะ
นอกจากนี้ยังมีการนำภาพของลูกค้ายาเสพติด
ไปตั้งค่าหัวในการตามทวงหนี้ด้วยเขาตั้งราคาให้เลย
ทำร้ายร่างกายคนนี้ได้ให้สามพันคนนี้ให้ห้าพัน
โพสต์บอกว่าค่าหัวในการทำร้ายร่างกาย
ถ้าคนนั้นตายให้สองหมื่นบางรายให้สามหมื่นแบบนี้นะฮะ
ถ้าไม่พบเจอตัวให้จัดถ้าไม่เจอตัวคนเบี้ยว
ให้จัดการกับญาติแทน ประมาณนั้นให้เอาที่ญาติแทน โอ้เผาบ้านอะไร
คลิปวิดีโอแบบแนะนำตัวไปอะค่ะแล้วก็ต้องมีแบบเหมือนกับบัตรประชาชนก็มีคลิปผู้หญิงมาสมัครด้วย
บอกว่าเออเนี่ยหนูชื่อนี้ค่ะทำงานอยู่ที่นี่
แล้วก็แบบโชว์บัตรประชาชนคือจะขอสมัครเข้าร่วมเป็นแก๊ง

มีคำสั่งให้ตำรวจในพื้นที่ขอนแก่น
เร่งเจาะเฟซบุ๊คเทพบุตรโซโล
เพื่อติดตามจับกลุ่มดำเนินคดีให้ได้
ดูซิว่าพิกัดเขาอยู่ที่ไหน
แล้วเขาเป็นใครกันแน่หน้าตาเป็นยังไง
คือจริงเรื่องนี้เรื่องนี้ปอทเลยนะ
ก็ต้องไปดูนะเรื่องของเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
เพราะว่ามีคนสมัครไปเป็นเครือข่ายเยอะเหลือเกิน
ผมว่ามันน่าจะตามจากคนที่ไปสมัครได้เหมือนกันนะฮะ
ส่วนคดีความคืบหน้าของเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
ที่ถูกกระทืบจนเสียชีวิตไปนะครับ
ในช่วงบ่ายวันนี้ทางญาติก็จะมีพิธีชาปนกิจแล้ว
ที่ตอนนี้อยู่ที่วัดป่ามิ่งเมืองตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย